ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะตำรวจค่ะ
ควบคุมตัวผู้ชายที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายหญิงสาวร้านคาราโอเกะนะคะ
ควบคุมตัวไว้ได้เพราะว่าเขาไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายสาวคาราโอเกะคนนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะข่มขืนเธอ
ช่วงควบคุมตัวเนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายหญิงติดเงินค่ายาเสพติด หนึ่งพัน บาท แล้วก็ติดนานมาหลายเดือนนะคะ ก็เลยก่อเหตุขึ้นมานี่แหละค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ชื่อว่านายบอลหรือนายนิธิเบศยาวุฒิอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นผู้ต้องหาทำ
ร่างกายนางสาววริศราทาแว่น หรือว่าน้องทีมอายุ สามสิบแปด คุณทีมนะคะอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านคาราโอเกะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีชาวบ้านมาพบจักรยานยนต์ของฝ่ายหญิง
ตกลงไปในอ่างเก็บน้ำห้วยทรายต่อมา
นางสาววริสราที่อยู่ในสภาพร่างกายเปลือยเปล่าเดินออกมาขอความช่วยเหลือ
การทำแผนที่จุดแรกตำรวจนำตัวนายนิธิเบศไปที่ร้านคาราโอเกะนะคะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนสายแม่เมาะผาลาดตำบลแม่เมาะ
เป็นจุดที่ผู้ต้องหาเขามาดื่มสุราภายในร้านกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
โดยมีผู้เสียหายมานั่งคุยด้วยจนถึงร้านปิดชวนกันไปดื่มต่อ
ที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะคะอ่างเก็บน้ำนี้อยู่ห่างจากร้านประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
ต่อมาผู้ต้องหาจะไปกอดผู้เสียหายผู้เสียหายเขาไม่ยอมค่ะ
ผู้ต้องหาก็เลยผลักล้มลงก่อนที่จะใช้มือบีบคอ
แล้วชกไปที่ท้องชกไปที่ใบหน้าหลายครั้งพร้อมทั้งพยายามกระชากถอดเสื้อผ้า
แต่ผู้เสียหายขัดขืนต่อสู้อีกแล้วก็พยายามคลานหนี
ผู้ต้องหาไล่ตามไปอีกนะคะแล้วใช้กิ่งไม้ฟาดที่หลังผู้เสียหายหลายครั้ง
อกจากนี้ใช้ก้อนหินคว่างปลาไปที่ศีรษะของผู้เสียหายด้วย
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์พุ่งชนซ้ำอีกครั้งจนผู้เสียหายสลบไปเลยค่ะ
จากนั้นนะคะขโมยเอาโทรศัพท์มือถือเอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายไปทิ้งที่ประตูระบายน้ำ
ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแม่ของผู้เสียหาย
มาดูการทำแผนด้วยนะคะ เมื่อเห็นผู้ต้องหากระทำกับลูกสาวตามที่เป็นแผน
เขาจะต้องบอกอย่างละเอียดเลยนะทำใจไม่ได้ตอนแรกร้องไห้ออกมาก่อนนะคะ
หลังจากนั้นสุดทนจริงค่ะถอดรองเท้าวิ่งเข้าไปจะเอาไปตีผู้ต้องหานะคะ
แต่ว่าตำรวจเข้ามาห้ามไม่ได้ทันนะคะดูช่วงของการทำแผนหน่อยค่ะ
แล้วปีเดี๋ยวก็ติดตั้งกี่รอบแล้วไอ้จะโดนฆ่าย้อนเขาแล้ว เกี่ยวจะได้ แล้วมันเกี่ยวกับมึงเป็นผู้ชาย
ช่วงที่เขาพูดก็คือพูดถึงเรื่อง
การจ่ายค่าอะไรสักอย่างที่ผู้หญิงเขาติดไว้เนี่ยนะคะ
เป็นคำให้การของในบอลเนี่ยเขาบอกแบบนี้นะคะ
คือมันค่อนข้างหนังคนละม้วนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เขาอ้างอ้างอย่างแรกก่อนนะที่ถอดเสื้อถอดผ้าเนี่ย
ไม่ได้เป็นการพยายามข่มขืนผู้เสียหาย
ส่วนเรื่องของเงินเนี่ยนะคะเขาบอกว่าที่เขามาเนี่ย
เขามาเพื่อที่จะทวงเงินค่ายาเสพติดจำนวน หนึ่งพัน บาท
ที่ผู้เสียหายติดค้างเขาไว้หลายเดือน
แล้วการติดค้างครั้งนี้เกือบจะทำให้คนที่
เอเย่นที่ใหญ่กว่าเขามาฆ่าเขา

คือไม่ได้เอาเงินไปคืนอะไรประมาณนี้
คือไม่ได้เป็นการจงใจทำ
เพื่อที่จะข่มขืนหรือว่าทำร้ายร่างกาย

ยามข่มขืนกระทำอนาจารย์เสพยาเสพติดและลักทรัพย์ค่ะ